เตือนภัยคนที่ขับรถผ่านย่านอายุทยากันหน่อยนะฮะมีรถเก๋งสี่คันเขาประสบเหตุคืนเดียวนะ
ขับรถไปจู่เนี่ยรถจักรยานยนต์สวนทางมาแล้วก็เปิดไฟสูงใส่สักพัก
ตุ๊บเดียวเข้ามาที่หน้ารถอะก้อนหินก้อนใหญ่อะนะฮะ
เหตุการณ์นี้โดนไปสี่คันรวดบางคันก็บาดเจ็บนะฮะ
ผู้ก่อเหตุลักษณะเป็นผู้ชายนะฮะรูปร่างสูงสูงหน่อยนะฮะ
อันนี้คนขับเขาเห็นลางนะเพราะว่าก็มาเปิดไฟหน้าใส่แล้วก็ก่อเหตุปลาหินแบบนี้นะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายคือนางสาวสุชานันชูติมรำอายุสี่สิบปี
บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขับเก๋งเนี่ยคันนี้นะฮะ
มิซูบิชิสีบรอนเนี่ยมาบนถนนสายเข้ามาบ้านเป็ดในพื้นที่อำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาช่วงสักประมาณทุ่มครึ่งมุ่งหน้ากลับบ้าน
พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งทุ่มครึ่งมันก็ไม่ดึกมากอะนะ
มันก็มีรถสัญจรอยู่จู่จู่เนี่ยรถจักรยานยนต์ขี่สวนมา
แล้วเปิดไฟสูงใส่เธอก็มองไม่เห็นสักพักหนึ่งได้ยินเสียงตุ๊บ
เข้ามาที่หน้ากระจกรถกระจกก็แตกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ชิ้นส่วนมันก็กระจายเกลื่อนแต่เธอก็ไม่ได้จอดเพราะไม่กล้าลงไป
รีบขับกลับไปจนถึงบ้านเพราะเกรงว่าคนร้ายจะซุ่มชิงทรัพย์หรือเปล่า
เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยนะฮะพอไปถึงเนี่ยก็สภาพรถก็อย่างที่เห็นนะครับ
อีกหนึ่งคนนะฮะชื่อว่านายขจรศักดิ์พิกุลทองอายุสามสิบสามปีเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ก็บอกว่าขับรถกระบะมากลับบ้านเหมือนกันใช้เส้นทางนี้เหมือนกันเลย
ช่วงทุ่มครึ่งเหมือนกันด้วยมีคนร้ายเท่าที่เห็นเป็นผู้ชายรูปร่างสูงหน่อย
แจ็คเก็ตแล้วมีฮูตคลุมศีรษะนะขี่จักรยานยนต์สวนทางมาเหมือนกัน
แล้วก็ปาก้อนอิดใส่รถก็เสียหายเคราะห์ดีเนี่ยตัวเขาไม่ได้เป็นอะไร
เส้นทางเป็นเส้นทางสวนกันแบบนี้มันก็จะเปรียวหน่อย
ข้างทางไม่มีบ้านผู้บ้านคนเลย
ตำรวจสภอุทัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะมีผู้เสียหายถูกปลาหิน
ลักษณะเดียวกันอีกสองรายรวมเป็นสี่รายครับ
อีกสองรายเป็นรถจักรยานยนต์กับรถเก๋ง
เหตุการณ์อีกสองรายเนี่ยมีคนเจ็บเพราะว่ารถจักรยานยนต์พอโดนปลาปุ๊บ
มันก็โดนตัวคนเลยนะฮะขณะเดียวกันตอนนี้ตำรวจเร่งสืบสวน
ว่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่ามีพยานไหม
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุและหลบหนี
เชื่อว่าน่าจะก่อเหตุจากความคึกขนองมากกว่าต้องการชิงทรัพ
แล้วก็เตือนประชาชนถ้าเกิดว่าต้องผ่านเส้นทางนี้ช่วงกลางคืน
ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะตำรวจก็รับปากว่า
เดี๋ยวจะติดตามคนร้ายให้เร็วที่สุดนะครับ